ดูความคืบหน้าเหตุนี้บ้างที่ยิงกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวในชุมชนไซม้าน่ะ
เขามีชื่อแก๊งนะ หงซิ่งแก๊งอะไรคะ
หงซิ่ง แก๊งหงซิ่งไปค้นห้าจุดออกหมายจับแล้วนะครับแปด
คนด้วยกัน เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจชุดสืบสวนและปราบปรามแต่ละโรงพักในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
กว่า หนึ่งร้อย นายสนที่กำลังกับตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้า
นำหมายสารจังหวัดนนทบุรีครับไปค้นบ้านเป้าหมายห้าจุด
ทั้งหมดเป็นของสมาชิกแก๊งหงซิ่งครับที่ก่อเหตุยิงกันหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ตะบนไซม้าอำเภอเมืองนนทบุรีครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสามคนด้วยกัน
หนึ่งในนั้นคือนายมานพรวงพึ่งอายุสี่สิบเอ็ดปีที่จะ แต่งงานเร็วนี้
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะครับจุดแรกนะครับตำรวจตรวจค้นก็คือ
เต๋าเนี่ยหรือนายนรงจิตนะครับเป็นคนขับรถของกองช่างเทศบาล
ตะบนไซม้าจากการตรวจค้นพบเครื่องกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้า
นัดมีใบอนุญาตครอบครองแต่ไม่พบตัวทั้งสองคน
เจอปืนลูกซองเจอเครื่องกระสุนปืน
จุดที่สามครับบ้านของนายวรพงศ์คนนี้ชื่อปิง
จุดที่สี่เป็นบ้านหลังหนึ่งในซอยป่าไม้อุทิศ
บางรักน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นบ้านของว่าที่ร้อยตรี
ขณิตินหรือว่าเพชรและจุดที่ห้าจุดที่ห้าเป็นบ้านของนายพาคิน
หรือว่าต้อยนะครับอยู่ในตะบนไซม้านั่นแหละ
พันธุ์ตำรวจเอกณพธรวาชัยยุงนะครับ
ท่านผู้กำกับการสพบางศรีเมืองเปิดเผยบอกว่า
การเข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมายห้าจุดนี้ในเบื้องต้นเจอหลักฐานเพียงสองจุด
ก็คือปืนกับเครื่องกระสุนที่ผมรายงานไป นะครับ ค่ะ
ต้องนำไปตรวจสอบว่าเชื่อมโยงกับคดีนี้หรือเปล่า
และการตรวจค้นไม่พบผู้ก่อเหตุคาดว่าจะหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนนะครับ
ก็รวบรวมพยาหลักฐานออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้วแปดคนด้วยกันนะครับ
ก็มีพาคินนะครับมีอัตภพลมีนัฐกรมีนรงจิต
มีเมธิชัยมีสุรชาติมีว่าที่ร้อยตรีคณิติน
แล้วก็มีวรพงศ์ครับคุณผู้ชมนะฐานความผิดสี่ข้อหา
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นร่วมกันมีปืนเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และโดยไม่มีเหตุอันสมควร ขณะที่นางอังนางอังนี่นะครับ
เป็นภรรยาของนายสุรชาติหรือว่าโอม ที่ฉายาโอมวัดแดงเนี่ย
เขาให้ปากคำครับหลังจากตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านแล้วเจอปืนลูกซองกับเครื่องกระสุน
เธอบอกว่าวันเกิดเหตุมีเพื่อนโทรมาตามสามีให้ออกไปช่วยเคลียร์นะครับ
ไปเจอกันข้างเทศบาลจากนั้นสามีก็กลับเข้ามาบ้านตามปกติแล้วออกไปอีกครั้ง
โดยไม่ได้เห็นเอาอะไรติดตัวไปเลยนะ รวมถึงปืนซึ่งเป็นปืนยาวนะครับ
ที่มันพกไม่ได้เนี่ยก็เก็บเอาไว้ที่บ้านแล้วก็เอาไว้ป้องกันตัวแล้วมีใบอนุญาตถูกต้อง
นางอังยอมรับว่าสามีนะครับเป็นเพื่อนกับนายวรพงศ์หรือว่าปิง
แต่ยังงงงอะไรอะ ยังงงว่าสามีน่ะตามไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวได้อย่างไร
เพราะว่าเพื่อนฝูงนั่งดื่มเหล้าอยู่ดีที่ข้างเทศบาล
แล้วก็ในกล้องวงจรปิดก็ไม่เห็นเห็นสามีเลยว่าอยู่ในเหตุการณ์ฟังเธอเล่าหน่อยครับ

ก็ไม่มีอะไรค่ะเขาก็ถูกยิงที่ขาด้วยโดนเฉียวอะค่ะ
หมายถึงหลังเกิดเรื่องตอนเช้าโอมยังเข้าไปที่บ้านอยู่
แล้วเขาพูดอะไรกับเราเป็นครั้งสุดท้ายไหม
เขาไม่ได้ทำอะเขาไปอยู่ในนั้นจริง

ก็คือจบแล้วมาคุยกันแค่นั้นเอง